พูดถึงสาวเล็กพริกขี้หนูเสียงดีต้องยกให้คนนี้ค่ะ

ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก
ที่เป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
ไม่เคยบอกคำว่ารักกัน
มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว

ส้มมาลีลี่มาแล้ว
มันร้องได้ทุกเพลงอะเป็นไง

ส้มมาเรียซ้อมเสียงไว้เลยเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
รวมไปถึงส้มมารีส้มบอกว่าตื่นเต้นสุดค่ะ

ใช่นะคะเพราะว่าแฟนจะได้เห็นอะไรที่มันว้าวแน่นอนค่ะ

มันจะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ
ผู้หญิงแห่งยุคสี่คนมารวมกันแบบในคอนเสิร์ตเดียว

แต่ว่าเราจะมาโชว์ด้านเดียวมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราจะให้ทุกคนได้เห็นแบบทุกด้านของเรา
การแต่งตัวก็เลยไม่ได้ต้องกังวลมากว่าเธอจะแต่งชนฉันหรือเปล่า
อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยชนกัน ใช่ใช่

หนูรู้สึกว่าหนูแบบเด็กอะ

แม้ว่าหนูจะแก่สุดในสี่คนก็ตาม

เหลือแค่แบบเหมือนรอซ้อมแล้วค่ะ

แล้วก็ต้องมีโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน

หมื่นสี่พัน โอ้โห คุณผู้ชมอย่าตกใจนะเราเติมศูนย์เอาเองให้มันดูเยอะๆดี
ชาลอทบอกว่าชอบเวลาเชอรี่ร้องเพลงแบบน่ารัก

คนใต้ก็ต้องเล่นใต้เนาะพี่กัสเนอะ
สวัสดีคุณแอโทนี่หรือว่าคุณเจี๊ยบนะคะ
เขาบอกว่าอยากจะให้คุณมิ้นท์เนี่ยอยากให้พวกเราชวนคุณมิ้น